มาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เรามาดูความคืบหน้านะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอกชนอยู่ห้าคน
ไปตรวจสอบเครื่องบำบัดน้ำเสียของโรงงานควบคุมคุณภาพน้ำที่จตุจักรนะฮะ
ปรากฏว่าอยู่ดีน้ำมันทะลักเข้ามานะครับ

มีอยู่คนหนึ่งที่ออกมาไม่ทันนะครับ
ก็เลยจมอยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ต้องสูบน้ำออกนะครับ
เพื่อจะช่วยแล้วก็เอาร่างขึ้นมานะครับ
ต้องใช้เวลาอยู่นานถึงแปดชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
นำร่างของคนงานที่จมหายไปในบ่อบำบัดน้ำเสียขึ้นมาได้
หลังจากใช้ความพยายามค้นหาอยู่ทั้งคืน
ตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาจนถึงช่วงสายวันนี้
รวมแล้วใช้เวลาไปแปดชั่วโมงกว่า

เจอร่างของนายดอนสมบูรณ์เพชร

ซึ่งรับช่วงงานต่อจากกรทม.
เข้ามาตรวจสอบคุณภาพของบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานควบคุมคุณภาพน้ำจตุจักร
แล้วก็เกิดเหตุการณ์สลดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะเวลาสักประมาณสี่ทุ่มได้
เจ้าหน้าที่บริษัทเอกชน ห้า คนเขาเดินลงไปปฏิบัติงานในการตรวจสอบเครื่องบำบัดน้ำเสียของโรงควบคุมคุณภาพน้ำจตุจักรอยู่ท้ายซอยอินทามระ สามสิบห้า
เครื่องเพื่อสูบน้ำออกจากบ่อ
โรงพยาบาลรามาธิบดีให้แพทย์ชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ คือน้ำที่สูบออกไปเนี่ยสูงสิบเมตรนะ นะครับ ค่ะ

คือตอนที่พนักงานห้าคนลงไปในบ่อเนี่ยไม่มีน้ำเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะ
เกิดมีน้ำไหลทะลักเข้ามาในบ่ออย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุ
พนักงานที่ลงไปทั้งห้าคนต้องพากันวิ่งหนีแต่ว่าผู้ตายหนีไม่ทันครับ ค่ะหนีไม่ทันคนหนึ่ง
จมน้ำอยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับก็ต้องสูบน้ำกันแล้วก็เอาร่างขึ้นมานะฮะ
ก็ต้องไปหาสาเหตุกันต่อแหละว่าอยู่ดีๆน้ำมันทะลักเข้ามาได้ยังไง ค่ะ